ไปดูสถานการณ์การสู้รบนะฮะระหว่างอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาส
ตอนนี้คือถึงวันนี้เจ็ดวันแล้วนะ
แต่สถานการณ์มันยังรุนแรงเพราะว่าฮามาสก็ยังมีตัวประกัน
ซึ่งในข่าวบอกว่าอยู่ที่ประมาณ๑๕๐คน
ทางอิสราเอลก็ใช้วิธีการนะฮะในการโจมตีฮามาสต่อ
ตอนนี้มีการประกาศเตือนว่าให้ประชาชนที่อยู่บริเวณเหนือของกาซ่าเนี่ย
อบพยพลงไปข้างล่างแต่มันก็ต้องมีการใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
มีข่าวว่าใช้ฟอสฟอลัสขาว
ซึ่งมันเป็นสิ่งต้องห้ามในการใช้ในยามสงคราม

อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้กองทัพอิสราเอลครับก็เตรียมปฏิบัติการทางการทหารครั้งสำคัญ
เพื่อความปลอดภัย ประชาชนจะกลับมาที่บ้านของตัวเองได้อีกครั้ง
ก็ต่อเมื่อมีการประกาศอนุญาตจากกองทัพอิสราเอลเท่านั้นนะครับขณะที่ประชาชนในฉนวนกาซาครับได้รับคำสั่ง
ไม่ให้เข้าใกล้แนวพรมแดนติดกับอิสราเอลนะครับคือฝั่งขวาฝั่งตอนเหนือเนี่ยติดอิสราเอลนะฝั่งซ้ายติดกับทะเลนะครับ
ด้านสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติครับสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์
บอกว่าทางหน่วยงานได้เคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่นานาชาติครับไปทางตอนใต้ของฉนวนกาซาแล้ว
หลังจากได้รับการประสานมาให้เร่งอบพยพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยมีข่าวว่าคนที่อยู่ตรงนั้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านสิทธิมนุษยชนของผู้ลิภัยปาเลสไตน์ครับ
ก็จะเร่งดำเนินการอบพยพและดูแลความปลอดภัยนะ
คือมีรายงานตั้งแต่มีการตัดน้ำตัดไฟใช่ไหมตัดการส่งอาหาร
เอาจริงสถานการณ์ในฉนวนกาซ่าตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับประชาชนนะ
ในข่าวบอกมีคนท้องอยู่ครับนะครับห้าหมื่นโดยประมาณแล้ว
ตอนนี้คือน้ำเสบียงอาหารไฟอะไรต่างมันก็ขาดแคลนเต็มทีนี่นะครับ
ส่วนในประเด็นเรื่องของฟอสฟอรัสขาวครับในการโจมตีฉนวนกาซ่าเนี่ย
สำนักข่าวของปาเลสไตน์รายงานนะฮะบอกว่ากองกำลังอิสราเอลนั้นมีการทิ้งฟอสฟอรัสขาวครับ
ลงในย่านอัลคารามาซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกาซ่านะครับ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่แพทย์เนี่ยซึ่งเป็นปาเลสไตน์นะครับ
บอกว่าอิสราเอลนั้นโจมตีบริเวณท่าเรือทางตะวันตกครับด้วยระเบิดนี่แหละฟอสฟอรัสขาวเนี่ยหลายลูก
การโจมตีนั้นทำให้คนปาเลสไตน์หลายร้อยคนครับจะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะว่าพอโดนไปแล้วเนี่ย มันจะขาดอากาศหายใจครับ
ส่วนใหญ่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคนที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะฮะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจอยู่แล้ว
นอกจากนี้มีการโพสต์วิดีโอนะครับสิ่งที่คล้ายระเบิดฟอสฟอรัสขาวเนี่ยถูกโยนลงมาที่กาซานะฮะ แล้วก็บอกว่าอิสราเอลนั้นกำลังใช้ฟอสฟอรัสขาวเนี่ยในการโจมตีฉนวนกาซานะครับและอาวุธเหล่านี้เป็นอาวุธซึ่งจะติดไฟได้เมื่อสัมผัสกับออกซิเจน นะครับควันพิษหายใจไม่ออก ทำลายระบบค่ะ อืม ทางเดินหายใจ
ชนิดถาวรเลยนะ ตามรายงานของ Human Rights Watch นะครับฟอสฟอรัสขาวเนี่ยถูกนำมาใช้ในการสู้รบในอดีตหลายครั้ง สงครามในอัฟกานิสถานซีเรีย ฉนวนกาซาก็เคยเมื่อปี สองพันเก้า อิสราเอลเคยยอมรับด้วยว่ามีการใช้จริงนะ ผู้เสียชีวิตตอนนี้ครับ ทั้งสองฝั่ง สองพันแปดร้อย กว่าคน
บริเวณกาซ่ามีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันห้าร้อย กว่าศพนะฮะบาดเจ็บกว่า หกพันหกร้อย กว่าคน
อิสราเอลครับเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย ศพบาดเจ็บกว่า สามพันสองร้อย คน
แล้วก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนถูกจับเป็นตัวประกันอย่างที่ผมได้รายงานไปนะครับ
ขณะเดียวกันครับทางสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ
รายงานนะบอกว่าการสู้รบครับตอนนี้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ที่กาซ่าเนี่ยนะฮะ สี่แสนสองหมื่น กว่าคนครับ ค่ะ
ไม่มีที่อยู่อาศัยตอนนี้มีการแสดงความกังวลอย่างมากนะฮะจากทางสหประชาชาตินะฮะต่อการโจมตีนะครับ
เรื่องของการจ่ายน้ำปลาปลาเนี่ยโอ้โหนี่เป็นปัญหาหนักนะฮะไม่มีใช้คนอยู่เป็นล้านนะครับ
ที่ผมบอกไปนะฮะคนท้องคุณผู้ชม ห้าหมื่นห้าพัน กว่าคนโดยประมาณนะครับ
โอ้โหมีความเสี่ยงอย่างมากหลายพันคนครับมีกำหนดคลอด ในช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ โอ้โห ค่ะ
อิสราเอลยืนยันนะครับว่าการปิดล้อมฉนวนกาซาจะไม่ยุติคือคืออิสราเอลประกาศว่าจะถล่มต่อเนื่องนะครับ
มีการประกาศเตือนก่อนตราบใดที่ทางฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันหนึ่งร้อยห้าสิบคน นะครับใช่ก็เนี่ยค่ะ
สถานการณ์น่าเป็นห่วงจริงๆ พลเรือนที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยอ ยู่ลำบากมากๆเลยนะคะ ครับใช่